ตลอดตลอดตลอดตลอดตลอด
นู้นทางนู้น
ทางไหนอะ ไหนอะ
แล้วกล้องไปจับอะไรตรงนู้น ทางนี้ทางนี้ มาแล้ว เอา
ทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
เจอกับเราสองคนแบบนี้ผมชนะเดชพิรัตนามกลและน้องใบตองรัชตะวัน
โภชนุกูลโอ้โหจัดให้เต็มเหนียวเลยวันนี้
เต็มมาก
เขาถามหลายคนเหลือเกินว่าน้องใบตองหายไปไหนวันพฤหัส
รวมไปถึงวันศุกร์ไม่มาจัดรายการตลอดข่าวเช้านี้
คุณผู้ชมไลน์มาเลยนะบอกว่าเฮ้ยแบบนี้นี่คนหายต้องไปแจ้งความ

ไม่ได้หายไปไหนยังอยู่กลับมาแล้วนี่ไง

ไปพักร้อนไปเที่ยวแล้วปกติไม่เที่ยวเหรอปกติก็เที่ยวแต่ก็อยากเที่ยวเพิ่มเติมไปไหว้พระ
ไปทำบุญขอพงขอพรนำสิ่งดีมาฝากคุณผู้ชม
กลับมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมจะเสิร์ฟความสนุกให้กับคุณผู้ชมเต็มที่เลย
เต็มที่เลยโดยเฉพาะวันอาทิตย์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ
เราก็มีเมนูของกินเด็ดมาฝากมากมาย
แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าคุณผู้ชมมีเมนูเด็ดอะไรที่อยากจะแนะนำเรา
เพราะฉะนั้นนะครับรีบแอดไลน์เป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางก็คือพิมพ์เข้าไปที่ช่องเพิ่มเพื่อน
เข้าไปที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์เขาว่า
ถูกต้องแล้วก็ส่งมาทักทายกันได้นะคะ
รวมไปถึงแนะนำเมนูเด็ดร้านเด็ดในดวงใจของคุณมาด้วย
เพราะวันนี้เนี่ยเรื่องราวของกินจะทำให้คุณต้องร้องโอ้โหหิวมาก

แล้วที่สำคัญวันนี้เรามีของกินดีนำเสนอเยอะแยะมากมายด้วย
และอยากให้คุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งช่องทาง
ต้องไม่ใช่แฟนเพจตลอดข่าว

ใครเล่นเฟซบุ๊คก็เข้าไปติดตามเข้าไปคอมเมนต

แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอิ่มท้องเนี่ย
มาบริหารกล้ามท้องกันก่อน พาไปขยับพุง คือเวลาเราขำเนี่ยพุงมันจะสั่นไง เราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวขำๆ ในตลอดข่าวขำๆวันนี้ ไปดูการแข่งขันกีฬาเขาบอกการกีฬาเนี่ยแพ้ได้แ ต่เสียหน้าไม่ได้ เต็มที่แน่นอนไปดูกันเลย จะพาไปเอ็กซ์ไซส์เหรอ ขยับพุง ขยับพุง ขยับพุงครับอืม อืม โอ้ก็ต้องเต็มที่
ไปดูเรื่องของกีฬางานนี้เรียกได้ว่าเล่นกันอย่างจริงจัง
เล่นกันอย่างหัวฟัดหัวเวียง
ยอมกันไม่ได้เสียอะไรไม่ว่า
แต่เสียหน้าเนี่ยพี่ไม่ยอม
อย่างพี่กลุ่มนี้เรื่องความสามัคคีเนี่ย
ต้องยกให้กับพี่เขาเลยล่ะครับ
ทุ่มทั้งแรงกายทุ่มทั้งแรงใจ
ย
เฮ้ย ไหนมันเป็นยังไงครับพี่
มันติดอะไรหรือจะเป็นเพราะสนามมันไม่ดีกันล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรลองสู้กันอีกสักตั้งครับ

แหมยังอีกยังยังไม่เปลี่ยนคนนั่งอีกนะ สุดท้ายพี่เขาก็ต้องออกโรงเองก็เลยเละเทะ
ลุกคลุกคลานแบบนี้ล่ะครับ
ส่วนนี้ก็จริงจังไม่แพ้กัน
ว่าด้วยเรื่องของฝีเท้ามันยอมกันไม่ได้จริง
แต่มาท้าแข่งเตะปี๊บแบบนี้เนี่ยลุงยอมไม่ได้
ว่าแล้วก็โชว์ของกันหน่อยครับ
แหม ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย
เห็นแบบนี้ล่ะแรงเยอะไม่เบา
แต่กับคนบางคนเนี่ยใช้แค่แรงเท้ามันไม่พอ
มันต้องมีของมาช่วยกันหน่อยล่ะครับ
ลุงครับแค่เตะปี๊บต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ย
ถ้าใครเจอหนูน้อยคนนี้แล้วก็
ขอให้หลบไปไม่หลบได้ไงล่ะครับ
ก็ดูหน้าน้องเขาสิ

เป็นผมนี่ทิ้งเชือกไปแล้วล่ะครับ
เกิดมาไม่เคยเห็นใครจริงจังเท่านี้มาก่อน
วางเชือกแล้วให้น้องเขาชนะไปเถอะครับ
แพ้ได้แต่เสียหน้าไม่ได้

เป็นห่วงลูกตาจะถลนออกมา

เชือกแล้วเพื่อนเอาเชือกไปติดตัวไปด้วยเลย

มีมานำเสนอให้ คุณผู้ชมได้ติด่ ตามเรียกเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มใช หัวเราะ

น้อยมันก็อาจจะทำให้อาหารย่อยง่ายขึ้น

ถูกต้องยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันในช่วงหน้านะครับ

เห็นแล้วเป็นยังไงควันขโมงโฉงเฉง
อะไรอะเดี๋ยวได้ดูกันหมูพวง
หมูพวงร้านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ต่อกันเลยดีกว่าขับกับลาบรสเด็ด
ไม่เหมือนใครการันตีเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมายาวนานสี่สิบปี

และจะไปอิ่มอร่อยกับคาเฟ่ข้าวแกงครับ

อิ่มน้ำสำราญกันในช่วงหน้าครับ